ดาวดินนะครับคือชื่อของเห็ดนะครับ ครับ

อยู่ที่จังหวัดนครนายกนี่แหละครับผม

บอกว่าเป็นเห็ดแปลก แล้วมีขนาดใหญ่ดีนะฮะ ใช่

ดอกเห็ดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ที่บานออกเป็นแฉก
โดยรอบเหมือนดาวนะครับ

หลังบ้านของบ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับสอง หมู่หก
ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ของนางวันเพ็ญมูลเกษมครับ
โดยนางวันเพ็ญเล่าว่าพบเห็ดนี้ขึ้นในโคนไผ่มานานแล้วล่ะ
ประมาณสองเดือนแล้วนะครับไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไร

จนกระทั่งไปพบข่าวเห็ดประหลาดก็มาดูกันแล้วครับ
พอมาเสร็จปั๊บเหมือนที่บ้านเลย

เป็นหนึ่งในเห็ดที่มีรูปร่างแปลกชนิดหนึ่งของโลก

มักพบบริเวณที่มีการทับถมของต้นไม้ที่ตายเป็นเวลานาน
โดยดอกเห็ดเกิดเป็นกลุ่มอยู่กับพื้นดิน
ลักษณะดอกระยะแรกจะเป็นดอกกลมนะครับ
มีขนาดประมาณ๓๕เซนติเมตร
เทาดำคล้ายกับเห็ดเพาะ

เปลือกนอกเห็ดจะบานออกเป็นแฉกหกถึงแปดแฉกครับ

ดาวดินจะพบมากในพื้นที่ป่าในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ

แล้วก็ใครที่ไปเข้าป่าจะเก็บเห็ดอะไรมาทานนะ